คนไทยในต่างแดนนะคะหลายประเทศโดยเฉพาะในยุโรปค่ะ
การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้ามันค่อนข้างสูงนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ทำให้คนไทยอยากจะกลับมาในประเทศไทย
เพราะว่าอันหนึ่งแหละการสาธารณสุขของเราพูดคุยกับคุณหมอก็ง่าย
สื่อสารก็ง่ายเข้าใจง่ายไปหาก็ง่ายเนี่ยนะคะ
เรื่องราวถูกแชร์ออกมาจากผู้อดีตผู้สื่อข่าว

เธอบอกว่าเธอมีอาการป่วยมีไข้สูงเหนื่อยหอบ
คิดว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ก็พยายามนะพยายามไปอ้อนวอนคุณหมอ
ให้ตรวจหาโควิดให้หน่อยแต่ก็เปล่าประโยชน์ค่ะ
เธอก็เลยออกมาเปรียบเทียบว่าสาธารณสุขของไทย
ให้บริการดีกว่ายุโรปทุกประเทศในตอนนี้
นี่คือโฉมหน้าของเธอเนี่ยนะคะชื่อว่านางสาวสิริลักษณ์สิริสุนทรค่ะ
บอกว่าตอนนี้ที่เธอคุยอยู่เนี่ยนะคะทำคลิปอยู่เนี่ย
มีไข้สูง สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสจะเห็นว่าหน้าของเธอเนี่ยแดงเลยนะ

หาหมอหลายรอบหมอก็ไม่ยอมตรวจโควิดสิบเก้าให้
บอกแค่ว่าหน่วยงานโรคติดต่อของประเทศเนเทอร์แลนด์
พยายามร้องขอให้หมอช่วยยกเว้นกฎนี้ให้หน่อย
เพราะโทมีโรคประจำตัวความดันสูง
โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง

ถ้าติดเชื้อจริงมีโอกาสสูงนะคะ

บอกว่าอาการแย่ลงเรื่อย
ระหว่างนั้นเธอยังต่อสู้
เพื่อให้หมอตรวจโควิด สิบเก้า ต่อไป ก็คือไปพบหมอ เป็นหัวหน้าคลินิก และก็ได้รับการตรวจ สุดท้ายค่ะ ป่วยเป็นโควิด สิบเก้า จริงๆอะ
แต่ถือว่าเคราะห์ดีนะมันไม่สายไป
เพราะว่าเธอได้รับการรักษาแบบทันที
เอาไปดูช่วงที่เธอถ่ายคลิปอีกหนึ่งคลิป

หมอบ้านส่งไปโรงพยาบาลได้

เราก็ไม่ได้ไปหรอกโรงพยาบาล

รักษาที่บ้านก็คือรักษาเอง

ตามอาการหมอก็ไม่ได้มานะที่บ้าน
ตอนนี้มีรายงานข่าวนะคะว่าเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยประจำกรุงเฮฟ
ประเทศเนเทอร์แลนด์ทราบเรื่องนี้แล้วเห็นคลิปคลิปนี้แล้ว
กำลังประสานงานเข้าไปช่วยเหลือดูแลต่อไปนี่ไม่ใช่คนแรกนะ
ที่เป็นลักษณะว่าไปหาหมอในประเทศต่างประเทศแล้วไปคือเข้าถึงระบบสาธารณสุขของเขาค่อนข้างยากเนี่ยนะคะ
มีอีกหลายรายเลย ผลกระทบจากโควิดเนี่ยมันรอบด้านเหลือเกินนะคะ